ก็ต้องให้กำลังใจกับเพื่อนซีของเขาคุณหนุ่มกะลา
กับปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ที่สำคัญคุณโอมเนี่ยเขาเรียนทนายมาด้วย

แล้วก็ยืนยันว่าหนุ่มกะลาไม่ได้หนีหรอก
ที่ตำรวจไปตามจับรวมไปถึงเรื่องลูกน้องเวลา

แป๊บเดียวนะคะลูกสาวเจ็ดเดือนแล้ว
ก็เลยไปถามถ่ายถึงพัฒนาการแล้วก็จะปั๊มลูกอีกตอนไหน
ไปฟังทั้งเรื่องเพื่อนซีคุณหนุ่มกะลา

แต่พี่หนุ่มเองไม่ได้เรียนกฎหมาย

คืออยากจะชี้แจงแทนนะครับ

หนุ่มไม่เคยหนีในกรณีที่มีหมายจับออกมาเนี่ย
ตามหลักในหมายจับจะออกเมื่อมีการหนี
พอเห็นหลายคนบอกพี่หนุ่มหนีเรา

พี่หนุ่มเขาก็บอกตลอดว่าส่วนที่ผมทำผิดผมยินดี

ในกรณีที่มันเป็นค่าเสียหายที่เหมาะสม นะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าสงสารนะคนจะไป ร้องเพลงช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็โดน ตำรวจไปตามตลอดเวลาถามว่าตำรวจไม่ต้องไปตามเพราะว่าอีกทางฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนแบบต้อง ให้ ทำอะ อ๋อถ้าไม่ทำก็เหมือนเพิกเฉยกัน ไป อืม ค่ะ ค่ะ อืม คือ คดี หลายหลาย จังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะ ที่เขาไป ร้องเอาไว้ ก่อนหน้านี้มัน เรื่องมันเก่ามาแล้วแต่ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ตัวเอง